พาไปดูนาทีเกิดอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะที่โทเวค่ะผักกระจายเกลื่อนเต็มพื้นเลย
เพราะว่ารถบรรทุกผักบรรทุกมาเต็มคันเลยนะ
เขาก็ขับมาอยู่ดีบนโทเวย์แล้วปรากฏอยู่อยู่ยางระเบิดค่ะ
รถเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำโอ้โหเทกระจาดเลยทีเดียว ไปไปหารถก่อนไป โอ้โหเป็นระเบิดยังไงด้วยเนี่ย
นี่คุณผู้ชมเป็นจังหวะที่รถคันที่ขับตามมา
กล้องหน้ารถเขาจับได้เนี่ยจังหวะเนี้ยคือยางระเบิดปุ๊บ
รถเสียหลักทันทีแล้วก็เหวี่ยงไปฟาดกับขอบทางด่วน
แล้วก็พลิกคว่ำถลายไปกับพื้นยาวแบบนี้เลยนะคะ
พลเมืองดีเจ้าของกล้องหน้ารถก็รีบวิ่งลงไปช่วย
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
เป็นทางด่วนโทเวขาเข้า
ก็เคราะห์ดีที่คนขับกระบะบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ซึ่งชาวเน็ตเขาก็ชื่นชมเจ้าของคลิปรถคันที่ขับตามหลังนี่แหละว่าเออ
ก็มีน้ำใจในการที่จะจอดลงไปช่วยดูว่าคนขับบาดเจ็บไหมอะไรยังไง
อันนี้ไม่แน่ใจก็ต้องดูเหมือนกันนะว่าล้อรถหรือว่ายางรถมันเสื่อมสภาพหรือเปล่า
หรือว่าบรรทุกหนักเกินไปมันเลยเกิดอุบัติเหตุแบบ
สภาพรถก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากเท่าไหร่
คือถ้าคุณผู้ชมเห็นจังหวะเสียหลักเนี่ยพอล้อมันซุดไปข้างหนึ่งแล้วปุ๊บ
แล้วน้ำหนักที่มันเยอะค่ะจะเห็นเลยว่ารถมันเทเอียงลงมาเลย